ท่านประธานที่เคารพ ดิฉันจิราพรสินธุไพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ด เขตห้า พรรคเพื่อไทย
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ในประเด็นคดีเหมืองทองอัคราตามข้อกล่าวหาดังนี้
เป็นผู้ก่อให้เกิดการกระทำความผิด
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ และมติคณะรัฐมนตรีวันที่ สิบ พฤษภาคม สอง
ออกคำสั่งระงับกิจการเหมืองแร่ทองคำจนผิดพลาดเสียหาย
และยังมีพฤติการจงใจละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
แม้จะมีหน่วยงานสำคัญเตือนหลายครั้ง
แต่ก็ไม่ได้เร่งรีบระงับยับยั้งป้องกันความเสียหายในทันที
มีพฤติกรรมเบียดบังนำงบประมาณแผ่นดินและผืนแผ่นดินของประเทศ
เจรจาแลกเปลี่ยนกับบริษัทเอกชนต่างชาติ
เพื่อให้ตนเองพ้นจากความรับผิดทางกฎหมาย
เข้าข่ายกระทำผิดตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูลและกฎหมาย
ในเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์
เป็นผู้ได้รับประโยชน์ทางตรงหรือทางอ้อมจากการไม่เร่งรีบและชักช้า
ในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการที่พลเอกประยุทธ์ออกคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสองพัน
ถือเป็นการกระทำผิดต่อรัฐธรรมนูลกฎหมายและมาตรฐานทางจริยธรรม
ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อประเทศไทย
ท่านประธานที่เคารพค่ะแม้เรื่องคดีเหมืองทองคาราจะเคยถูกนำมาอภิปราย
ในสภาผู้แทนรัศดรแห่งนี้ไปแล้ว แต่จำเป็นต้องนำมาอภิปรายอีกครั้ง
เพราะคดียังไม่ถึงที่สุดค่ะล่าสุดคณะอนุญาโตตุลาการ
เลื่อนการอ่านคำชี้ขาดออกไปอย่างไม่มีกำหนดความเสียหายที่เกิดขึ้นยังไม่ยุติ
มีแนวโน้มจะลุกลามบานปลายไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ท่านประธานที่เคารพคะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องเหมืองทองคาราภาคแรก
เป็นเพียงการเปิดหัวการกระทำที่ลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
และวันนี้ค่ะจะเป็นการอภิปรายเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศไทย
และคนไทยทุกคนที่กลายเป็นจำเลยต้องแบกรับความเสียหายจากคดีเหมืองทองอัครา
แทนพลเอกประยุทธ์จันโอชาตัวการที่ได้ก่อคดีไว้
ดิฉันกราบเรียนว่า วันนี้ค่ะดิฉันมีเอกสารของทางราชการ
เอกสารระหว่างประเทศ ประกอบไปด้วยเอกสารลับไปจนถึงลับที่สุด
เอกสารชั้นความเร็วด่วนไปจนถึงด่วนที่สุดเป็นจำนวนมากค่ะ
แต่ด้วยระยะเวลาที่จำกัดดิฉันจะขอคัดเลือกนำเอาเอกสารเพียงแค่บางส่วน
มาใช้ประกอบการพิปรายเท่าที่จำเป็น ซึ่งเอกสารที่ที่ฉันจะแสดงต่อสภาในวันนี้
มีข้อมูลและเอกสารหลักฐานสำคัญชิ้นใหม่
และหลังจบการพิปรายในครั้งนี้ดิฉันจะได้มอบให้ท่านประธานสภาต่อไปค่ะ
ท่านประธานที่ครบค่ะถ้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จะลุกขึ้นมาตอบโต้
ดิฉันขอเตือนว่าไม่ต้องมาโยนความผิดให้รัฐบาลยุคไทยรักไทย
หรืออ้างว่าเป็นการทำเพื่อแก้ปัญหาแทนรัฐบาลเดิมแบบคราวที่แล้วค่ะ
เพราะแม้เหมืองทองคาราจะมีพิธีเปิดและเริ่มดำเนินการผลิตทองคำเชิงพาณิชย์
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับยุครัฐบาลไทยรักไทยพอดี
แต่แท้จริงแล้วค่ะบริษัทอัคราจดทะเบียนในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้า
และได้สิทธิ์ในการเริ่มสำรวจแร่ในปี สองพันห้าร้อย
ได้รับอนุมัติประธานบัตรทำเหมือง ห้า ฉบับ รวมเหมืองชาตรีใต้ตั้งแต่ปี สองพันห้า
ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่จะมีรัฐบาลภักดิ์ไทยรักไทย
ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเพียงไปทำพิธีเปิดตามตำแหน่งหน้าที่ในตอนนั้น
และนับตั้งแต่การก่อตั้งบริษัทอัคราผ่านมาเกือบสามสิบปี
ไม่ว่ารัฐบาลไหนขึ้นมาบริหารประเทศก็ไม่เคยมีปัญหาที่ถูกบริษัทเอกชนต่างชาติ
ฟ้องร้องแบบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเช่นนี้
ดังนั้นจุดศูนย์กลางของปัญหาไม่ได้เกิดจากรัฐบาลยุคไทยรักไทย

แต่เกิดจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ที่ลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ทำให้คดีเหมืองทองคารากลายเป็นคดีแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทย
ที่นายกรัฐมนตรีเป็นตัวการสำคัญในการกระทำความผิดกฎหมายระหว่างประเทศ

ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่ได้มาเพื่อแก้ปัญหา
แต่มาสร้างปัญหาให้กับประเทศค่ะ
ท่านประธานที่ครบค่ะในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวที่แล้ว
ดิฉันได้เปิดเผยเอกสารต่อสภา
เพื่อชี้ให้เห็นว่าก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจใช้มาตรา สี่สิบสี่
ออกคำสั่งคสชที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้า
ระงับกิจการเหมืองแร่ทองคำทั่วประเทศ
ได้มีหน่วยงานอย่างน้อยสองกระทรวงค่ะ
คือกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการต่างประเทศ
คัดค้านการใช้มาตรา สี่สิบสอง
เนื่องจากหน่วยงานที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมายให้ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าการทำเหมืองสร้างผลกระทบทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งหากไม่มีหลักฐานเอกสารชัดเจน
การใช้มาตรา สี่สิบสี่ จะทำให้ไทยเสี่ยงถูกฟ้องร้องได้
แต่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้รับฟังเสียงคัดค้านของหน่วยงานในครั้งนั้น
ลุแก่อำนาจใช้มาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งกลายเป็นต้นต่อที่ทำให้ประเทศไทยต้องเดินมาถึงจุดที่ต่างชาติฟ้องดำเนินคดีกับประเทศไทย
ค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะและจากเอกสารทางราชการที่ดิฉันได้ไปสืบค้นมาเพิ่มเติม
ทำให้ทราบว่าไม่ใช่เพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ได้ให้ความเห็นไปในเชิงคัดค้านการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และมีอีกหลายครั้งที่หน่วยงานเสนอความเห็นที่มีนัยยะสำคัญต่อคดี
หากพลเอกประยุทธ์ได้รับไปพิจารณาอย่างรอบครอบถี่ถ้วน
และดำเนินการตามข้อเสนอนั้นอย่างไม่ชักช้า
ก็จะทำให้ประเทศไม่เสียหายเหมือนที่เกิดขึ้นในตอนนี้
ท่านประธานที่เคารพค่ะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองคำ
ซึ่งระบุว่าหากไม่คืบหน้าจะนำข้อพิพาทเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ภายใต้ความตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลียหรือทาฟต้า
โดยเฉพาะกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงการต่างประเทศ และสำนักงานอัยการสูงสุด
ได้ให้ความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
กรณีข้อพิพาทที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากคำสั่งคสชที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้า
ระงับกิจการเหมืองแร่ทองคำ
โดยที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าผู้ประกอบการกระทำความผิด
เข้าข่ายการละเมิดความตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลีย
เพื่อระงับข้อพิพาทให้ได้มากที่สุด
ไทยมีโอกาสแพ้คดีสูง
และมีโอกาสที่จะชดเชยค่าเสียหายเป็นจำนวนมาก
ท่านประธานที่เคารพค่ะความเห็นของกระทรวงอุตสาหกรรม
กระทรวงการต่างประเทศและสำนักงานอายการสูงสุด
ได้เสนอให้นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรับทราบไปเรียบร้อยค่ะ
แต่เป็นอีกครั้งที่พลเอกประยุทธ์เพิกเฉยไม่รับฟังความเห็นของหน่วยงาน

ในวันที่สองพฤศจิกายนสอง
ท่านประธานที่เคารพปรากฏข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคณะกรรมการ

ซึ่งสะท้อนถึงพฤติกรรมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่ไม่ซื่อสัตว์สุจริตเสียสละเปิดเผย
และรักษาผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนอย่างที่สุด
ปรากฏว่ามีบุคคลลึกลับสองคนค่ะ
คนแรกเป็นบุคคลระดับรองนายกรัฐมนตรี
มีความรู้ด้านกฎหมายเป็นอย่างดี
คนที่สองค่ะเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ขณะนี้ย้ายไปเป็นหัวหน้าพักการเมืองที่เพิ่งตั้งขึ้นใหม่
บุคคลทั้งสองท่านนี้ค่ะไม่มีรายชื่อ
อยู่ในคณะกรรมการระงับข้อพิพาท
และไม่เคยปรากฏรายชื่อในรายงานการประชุม
แต่เป็นไอ้โม่งค่ะที่รับคำสั่งโดยตรงจากพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไปนั่งเป็นหัวโต๊ะการประชุมค่ะ
เพื่อคอยครอบงำชี้นำสั่งการการทำงานของคณะกรรมการ
ทำให้คณะกรรมการขาดอิสระในการดำเนินการ

ดิฉันยืนยันว่าหากเรื่องขึ้นสู่ชั้นศาล
ดิฉันมีพยานบุคคลที่พร้อมจะให้การต่อสาร
ซัดทอดไปยังไอ้โม่งสองคนนี้
ที่ทำให้คณะกรรมการระงับข้อพิพาทชุดนี้
ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศ
แต่ตั้งขึ้นมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้นำเรื่องเข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ละความพยายาม
ที่จะช่วยระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
ที่กำลังลุกลามบานปลายอย่างต่อเนื่อง
ท่านประธานที่เคารพดิฉันมีเอกสารชิ้นสำคัญ

เป็นเอกสารลับจากองค์กรอิสระตามรัฐมนูลแห่งหนึ่ง
ซึ่งที่ฉันขอปกปิดข้อความบางส่วนค่ะ

ที่มีความรักชาติรักแผ่นดิน
ทนไม่ไหวต่อการกระทำของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
และได้มอบเอกสารลับฉบับนี้
เพื่อให้ดิฉันได้ใช้ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
และที่ฉันจะใช้หนังสือเอกสารลับฉบับนี้
เป็นเอกสารตั้งต้นในการดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์จันโอชาต่อไป
ท่านประธานที่เคารพค่ะเอกสารลับฉบับนี้เป็นเอกสารที่ถูกร่างขึ้น
ข้อความตามเอกสารนี้
ได้ถูกนำส่งไปยังพลเอกประยุทธ์จันโอชา
หัวหน้าคอสชและนายกรัฐมนตรี
ในขณะนั้นเพื่อเสนอแนวทางแก้ปัญหาที่ไทยถูกฟ้องร้องจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งสำนักงานอายการสูงสุดค่ะมีหน้าที่ต้องให้ความเห็นกับรัฐบาล
ต้องว่าความให้รัฐบาลในกรณีที่ถูกต่างชาติฟ้องร้องในฐานะทนายแผ่นดิน
จึงเป็นหน่วยงานของทางราชการที่มีความสำคัญในการให้ความเห็นทางกฎหมายเป็นอย่างมาก
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องรับความเห็นไปพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและรอบคอบ
ฉบับนี้ค่ะมีหลายประเด็นที่สำนักงานอัยการสูงสุดได้ให้ความเห็นที่น่าสนใจต่อการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในขณะนั้น
โดยในเอกสารหน้าที่สามค่ะขออนุญาตขึ้นสไลด์ค่ะ
เอกสารหน้าที่สามในหัวข้อข้อพิจารณานะคะมีความคืบหน้าในการหาหลักฐานมาสนับสนุนการใช้มาตรา
และคณะทำงานชุดต่างๆจนถึงปัจจุบัน ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าการทำเหมืองแร่ ทองคำของบริษัทอัครา
สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนในพื้นที่
และการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสุขภาพของประชาชนของกระทรวงสาธารณสุข
ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าระดับโลหะหนักและสารเคมีที่ใช้จากการตรวจตัวอย่างชีวภาพ
ซึ่งเกินกว่าค่าอ้างอิงเกิดจากการปนเปื้อนจากเหมืองทองคำของบริษัทอัครา
ซึ่งปรากฏว่าข้อเท็จจริงในเอกสารของสำนักงานอัยการสูงสุดฉบับนี้ค่ะ
เป็นข้อเท็จจริงที่สอดคล้องกับหนังสือกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้รายงาน
สถานการณ์ข้อพิพาทระหว่างไทยกับบริษัทคิงเกดไปยังคณะรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุว่าผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงในปัจจุบัน
ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการต่อสู้คดีในชั้นอนุญาโตตุลาการ
ท่านประธานที่เคารพค่ะแสดงว่านับแต่วันที่สิบหกตุลาคม
ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาได้มีบัญชาให้สี่กระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ตรวจสอบปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมจากการทำเหมืองทองของบริษัทอัครา
จนถึงวันที่บริษัทคิงสเกตตัดสินใจฟ้องร้องประเทศไทยไปแล้ว
ปรากฏว่าผ่านไปกว่าสี่ปีค่ะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่สามารถหา
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนมาสนับสนุนการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคสช.ได้
แต่ที่น่าอดสูใจที่สุดก็คือในหนังสือกระทรวงอุตสาหกรรมฉบับนี้
ยังได้ชี้ให้เห็นว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์อับจนหนทางถึงขนาดที่ว่า
มีความคิดที่จะสร้างหลักฐานเท็จ เกี่ยวกับผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมขึ้นมา
ทำให้ที่ปรึกษากฎหมายฝ่ายไทยเตือนว่าจะเป็นอันตรายมาก
เพราะบริษัทคิงสเกจจะอ้างว่ารัฐบาลพยายามสร้างความเดือดร้อน

และถือว่าเป็นการขัดขวางกระบวนการพิจารณา
ของชั้นอนุญาโตตุลาการ
นั่นเท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์

เมื่อเรื่องเหมืองทองคาราเข้าสู่ชั้นอนุญาโตตุลาการ
ราชนาจักรไทยย่อมเป็นฝ่ายแพ้คดี

คิดเป็นเงินไทยอย่างน้อยเจ็ดร้อยยี่สิบล้านเหรียญสหรัฐ

เมื่อเกิดความเสียหาย
และมีแนวโน้มที่จะลุกลามบานปลาย

ซึ่งไม่ใช่ตัวการในการ
นอนใจได้เสนอแนวทางแก้ไขปัญหาโดยการคืนสิทธิ์ให้กับผู้ประกอบการเป็นสองแนวทางเลือกปรากฏในเอกสารหน้าสี่

มีใจความสำคัญสรุปได้ดังนี้ค่ะ

สำนักงานอายการสูงสุดเสนอให้แก้ปัญหา
โดยอาศัยข้อกำหนดที่ระบุไว้

คณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการแร่แห่งชาติ
ตามคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อ สอง และข้อ สาม
ที่ให้อำนาจคณะกรรมการชุดนี้สามารถมีมติเป็นอย่างอื่น
ต่างจากที่คณะหัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติ
ที่มีคำสั่งให้มีการระงับการอนุญาต
หรือระงับประกอบกิจการได้

วิธีนี้จะมีกระบวนการที่ยุ่งยากซับซ้อน

ต้องใช้เวลานานซึ่งจะไม่ทันท่วงที
อาจทำให้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อย
จนกว่าจะดำเนินการเสร็จ

ฝ่ายไทยจึงอาจมีภาระหรือความเสี่ยงสูง
กรณีที่จะต้องมีการเยียวยาในความเสียหายที่เป็นตัวเงิน
แก่ผู้ประกอบการที่ไม่ได้รับคืนสิทธิ์ให้ทันท่วงที
เนื่องจากความล่าช้าดังกล่าว

สำนักงานอายการสูงสุดได้เสนอให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ยกเลิกคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสอง
โดยอาศัยอำนาจตามข้อแปด
ของคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุว่า
เมื่อแน่ชัดแล้วว่าไม่มีกรณีที่การทำเหมืองแร่ทองคำ
ได้สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพประชาชนในพื้นที่
นายกรัฐมนตรีหรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง
ก็ชอบที่จะเสนอมายังคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช
ยกเลิกคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้า
ซึ่งจะมีผลในทันทีในการคืนสิทธิ์และประโยชน์ต่าง

รวมทั้งบริษัทอัคราให้กลับไปสู่ฐานะเดิม
สำนักงานอายการสูงสุดยังมีความเห็นเพิ่มเติมว่า
การออกคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ ดังกล่าวอาจเยียวยาไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมด
ตามที่ผู้ประกอบการได้เสียสิทธิ์หรือประโยชน์ไป
คำสั่งดังกล่าวก็ชอบที่จะกำหนดวิธีการเยียวยา
ในส่วนที่เป็นตัวเงินหรือผลตอบแทนอื่น
ควบคู่ไปด้วยอาทิเช่น
การขยายระยะเวลาของใบอนุญาตต่างชดเชยเพิ่มขึ้น
ท่านประธานที่เคารพค่ะท้ายของหนังสือของสำนักงานอัยการสูงสุด
เสนอให้เลือกใช้วิธีการแก้ไขปัญหาตามแนวทางที่สอง
คือให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาหัวหน้าคณะรัฐประหารในขณะนั้น
ได้ใช้อำนาจที่มีอยู่ยกเลิกคำสั่งคอสช.
ซึ่งจะทำให้หยุดความเสียหายที่เกิดขึ้นที่จะเพิ่มขึ้นได้โดยในทันที
ท่านประธานที่เคารพค่ะการที่สำนักงานอัยการสูงสุดได้มีความเห็นเช่นนี้
เท่ากับเป็นการประจานพลเอกประยุทธ์จันโอชาแล้วว่า
การใช้มาตรา สี่สิบสี่ เป็นการกระทำความผิดและสร้างความเสียหายให้กับประเทศ
จึงได้เสนอให้ยกเลิกคำสั่งคสช.และคืนสิทธิ์ให้กับบริษัทเอกชนไป
ถ้าพลเอกประยุทธ์นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะบังเอิญท่านไม่ได้นั่งอยู่นะคะ
ดิฉันก็อยากจะถามท่านค่ะว่าได้เคยเห็นหนังสือฉบับนี้หรือไม่ค่ะ
ถ้าเคยเห็นเคยอ่านข้อความในหนังสือฉบับนี้หรือยัง
เพราะถ้าเห็นแล้วทำไมถึงยังเลือกที่จะไม่ฟังคำทัดทานจนเกิดความเสียหายกับประเทศ
แต่ดิฉันสันนิษฐานว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะยังไม่เคยอ่านเอกสารฉบับนี้เลยด้วยซ้ำ
เพราะที่ฉันเคยเห็นรูปที่ท่านนั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วเปิดอ่านเอกสารค่ะ
เห็นรูปนั้นแล้วชักไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์อ่านได้อ่านจริงหรือเปล่า
เพราะว่าท่านชอบอ่านหนังสือที่ไม่มีตัวหนังสือค่ะ

ท่านประธานที่เคารพถ้าพลเอกประยุทธ์ยังไม่ได้อ่านหนังสืออายการสูงสุดฉบับนี้
ฉันจะขอนำส่งท่านประธานผ่านไปยังนายกรัฐมนตรี
ให้ได้อ่านแล้วอ่านแล้วนะคะที
หลังอย่าทำค่ะ อ่านแล้วสงสัยอะไร

หากพลเอกประยุทธ์ได้ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความรอบครอบ
และระมัดระวังเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศและประชาชนส่วนรวม
ตามรัฐมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยหก
โดยการนำเอกสารของสำนักงานอายการสูงสุดในฐานะทนายแผ่นดิน
ไปพิจารณาอย่างถี่ถ้วนและรีบดำเนินการโดยไม่ชักช้าในทันทีที่ได้รับหนังสือ
ก็จะช่วยบรรเทาและระงับยับยั้งป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
ที่มีแนวโน้มลุกลามบานปลายในอนาคตได้
แต่ปรากฏว่านับจากวันที่สำนักงานอายการสูงสุดมีหนังสือนี้ออกไปในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อย
จนถึงวันนี้ที่ที่ฉันยืนอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุจันทร์โอชา
ผ่านไปกว่าสี่ปีกับอีกหกเดือนค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็ยังไม่ได้ยกเลิกคำสั่งตามมาตรา
ตามข้อเสนอของสำนักงานอัยการสูงสุดที่เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
ในฐานะทนายแผ่นดินก็ย่อมพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติอย่างถึงที่สุด
การที่พลเอกประยุทธ์ดำเนินการด้วยความชักช้า
ไม่เร่งรีบขาดความรอบครอบและระมัดระวังในการออกคำสั่ง
ทำให้จากคำสั่งมาตราสี่สิบสี่ที่อ้างว่าเป็นคำสั่งชั่วคราว
ที่ใช้ในการตรวจสอบกลายเป็นคำสั่งถาวร
ตามความเห็นของอายการสูงสุด
เป็นเหตุให้เกิดผลกระทบ ในการตัดสินใจใช้มาตรา สี่สิบ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาที่ลุกลามบานปลาย
ยากเกินที่จะแก้ไขในเวลาต่อมา
ท่านประธานที่เคารพค่ะคดีเหมืองทองครา
ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องจนมีการเลือกตั้งทั่วไปในปี สองพันห้าร้อย
เกิดพิธีกรรมชุบตัวจากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
กลายมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ภายใต้กฎกติกาที่สสฝากฝั่งเดียวกันกับพลเอกประยุทธ์ได้ขนานนามว่า
เป็นรัฐมนูลที่ออกแบบมาเพื่อพวกเรา
ได้รับการเลือกตั้งสอสอมากที่สุดในประเทศ

เมื่อเจอกฎกติกาที่บิดเบี้ยวเช่นนี้ค่ะ
กำลังจะเป็นผู้นำรัฐบาลได้กลายมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านแทน
แต่พักเพื่อไทยแม้จะเป็นพักฝ่ายค้าน
เราก็ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบและปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติ
และประชาชนจนถึงที่สุด
ท่านประธานที่เคารพตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา
นอกจากการอภิปรายเปิดโปรงคดีเหมืองทองคาราของพรรคเพื่อไทย
สภาพผู้แทนรัศดรแห่งนี้ที่มีมาไม่ต่ำกว่าห้าครั้งแล้ว
ยังมีการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์ของดิฉัน
และสมาชิกพักเพื่อไทยที่เผยแพร่ตามสื่อสาธารณะ
รวมถึงการแสดงความกังวลจากภาคประชาสังคมอีกนับครั้งไม่ถ้วน
แต่ปรากฏว่าพลเอกประยุทธ์ยังมีพฤติกรรมเพิกเฉย
ต่อการแก้ปัญหาเรื่องเหมืองทองคาราปล่อยจนปัญหาขยายวงกว้าง

ที่ฉันกล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์เพิกเฉยต่อการแก้ปัญหา
การใช้มาตราสี่สิบสี่ของตัวเองมาโดยตลอด
เพราะแม้หลังการเลือกตั้งภายใต้รัฐมนูล
จะทำให้การใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

แต่พลเอกประยุทธ์ยังสามารถใช้อำนาจในการยกเลิกค่ะ
สักครู่นะคะ พลเอกประยุทธ์ค่ะยังสามารถที่จะใช้อำนาจในการยกเลิกคำสั่ง
ของตัวเองนะคะที่ได้เคยออกไปในตอนนั้นค่ะ
เพราะว่า ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บอกว่า
การยกเลิกหรือแก้ไขเพิ่มเติมประกาศหรือคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือของหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ที่ใช้บังคับอยู่ในวันก่อนประกาศใช้รัฐมนูล
นี้ให้ออกเป็นพระราชบัญญัติ
แต่ประกาศหรือคำสั่งที่มีลักษณะเป็นการใช้อำนาจ
ทางบริหาร การยกเลิกหรือแก้ไขเพิ่มเติม
ให้กระทำโดยคำสั่งนายกรัฐมนตรี
แม้ข้อเสนอของสำนักงานอายการสูงสุด
เสนอไว้ตั้งแต่เมื่อครั้งพลเอกประยุทธ์
จันโอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร
แต่เมื่อได้เป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้รัฐมนูล สองพันห้าร้อย
พลเอกประยุทธ์ที่เคยรับทราบแนวทางการแก้ปัญหาจากสำนักงานอัยการสูงสุดแล้ว
พลเอกประยุทธ์มีสำนึกความรับผิดชอบ
และได้ปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจด้วยความซื่อสัตว์สุจริต

และมีความรอบครอบระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่าง
ในการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินจริง
หลังฟังการพิปรายของพักเพื่อไทยในสภาแห่งนี้
พลเอกประยุทธ์ ก็ยังมีโอกาสในการระงับยับยั้งบรรเทา
และป้องกันความเสียหายที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต

โดยใช้อำนาจตามรัฐมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สองร้อย
ในการยกเลิกคำสั่งคสชที่ เจ็ดสิบสองทับสองพัน
ที่เป็นต้นต่อของปัญหาทั้งหมด
ท่านประธานที่เคารพค่ะก่อนใช้มาตรา สี่สิบสี่ กระทรวงพาณิชย์
กระทรวงการต่างประเทศคัดค้าน
ไม่ให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ แก้ปัญหาพลเอกประยุทธ์ก็ไม่ฟัง

กระทรวงการต่างประเทศสำนักงานอายการสูงสุด
แนะนำให้เจรจาให้สำเร็จอย่าให้เรื่องถึงอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ

สำนักงานอายการสูงสุดค่ะเป็นองค์กรอิสระตามรัฐมนูลที่สำคัญ
เสนอให้ยกเลิกคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ เพื่อไม่ให้ประเทศเสียหายไปมากกว่านี้
พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ฟังค่ะ
ฉันสงสัยว่าพลเอกประยุทธ์เสียสติไปแล้วหรือเปล่า
คะหน่วยงานสำคัญหลายกระทรวงทักท้วงทัดทานแต่ก็ยังนิ่งเฉย

จนกระทั่งสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรอภิปรายในสภาถึงห้าครั้ง
พลเอกประยุทธ์ก็ยังเพิกเฉยอีก
เท่ากับว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
มีการเตือนพลเอกประยุทธ์ทุกปี
รวมแล้วมีการเตือนไม่ต่ำกว่าห้าครั้งเท่าไม่ต่ำกว่าเก้าครั้งค่ะ
เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์จงใจกระทำความผิดซ้ำซาก

ปล่อยให้คำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ จากคำสั่งชั่วคราว
กลายเป็นคำสั่งชั่วนาตาปีค่ะ

ทำให้ปัญหาคดีหมอนทองคาราทับซ้อนบานปลาย
เกิดความเสียหายให้กับประเทศกระทบต่องบประมาณแผ่นดิน
ประเทศเสี่ยงแพ้คดีอาจชดใช้ค่าเสียหายเป็นตัวเงิน
และที่เลวร้ายยิ่งกว่านั้นคือพลเอกประยุทธ์ยังมีความพยายาม
ที่จะหนีความผิดโดยการเอาทรัพย์สมบัติของชาติ
ประเคนให้กับบริษัทเอกชนเพื่อให้ตนเองหลุดรอดจากคดีนี้
ท่านประธานที่ครบค่ะในทางการเมืองเพื่อรักษาอำนาจพลเอกประยุทธ์
ต้องการให้การคำนวณสอสอหารห้าร้อยค่ะ
แต่เรื่องคดีหมอนทองคารานี้มันหารเจ็ดสิบล้านนะคะ
หมายความว่าความเสียหายค่าชดใช้ใดก็ตาม
ทรัพย์สมบัติชาติใดก็ตามที่ประเทศต้องจ่าย
มันหารคนไทยทุกคนเท่ากันค่ะ
เพราะข้อทัดทานต่างข้อทักทวงมากมายที่หน่วยงานเสนอไป
แต่ไม่เคยเข้าไปในหัวของพลเอกประยุทธ์เลย

เมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่รับฟังคำทัดทานของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะความเห็นของสำนักงานอายการสูงสุดในฐานะทนายแผ่นดิน
ที่ได้ให้ความเห็นไว้จึงเกิดความเสียหายมากมายต่อมา
แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศออกมาค่ะ
แต่ก็ได้มีใบเสร็จความเสียหายที่เกิดจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์แล้ว
เสร็จความเสียหายอันแรกคือการเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาท
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติไว้เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพัน
แบ่งเป็นค่าจ้างที่ปรึกษากฎหมายวงเงินห้าร้อยสิบแปดล้านบาท
ค่าจ้างผู้เชี่ยวชาญวงเงินเก้าสิบเก้าล้านบาท
ค่าใช้จ่ายในชั้นอนุญาโตตุลาการ ยี่สิบห้า ล้านบาท
และวงเงินที่เหลือเป็นค่าใช้จ่ายอื่นที่ไม่ทราบรายละเอียด
ท่านประธานที่เคารพนี่ยังไม่มีผลว่าจะแพ้หรือชนะคดีนะคะ
พลเอกประยุทธ์ก็มาเบียดบังงบประมาณแผ่นดิน
ไปใช้ในความผิดตัวเองแล้วเกือบพันล้านบาท
ใบเสร็จความเสียหายที่สองคือค่าภาคหลวงค่ะ
ซึ่งเป็นรายได้ของแผ่นดินที่เก็บจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำ
ที่หายไปในช่วงที่พลเอกประยุทธ์มีคำสั่งปิดเหมืองอัคราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปัจจุบัน
คิดเป็นรายได้รัฐที่หายไปประมาณหกร้อยล้านบาทต่อปีค่ะ
พลเอกประยุทธ์ปิดเหมืองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงวันนี้ ห้า ปี
เท่ากับว่ายอดค่าภาคหลวงที่พลเอกประยุทธ์ทำให้รายได้แผ่นดินหายไปจะอยู่ที่ราว สามพัน ล้านบาท
ซึ่งค่าภาคหลวงที่รัฐจัดเก็บเป็นรายได้จริงๆนะคะอาจจะสูงกว่าที่ฉันคำนวณเฉลี่ยมา
เพราะว่าให้เพราะว่าค่าภาคหลวงจะมากหรือน้อยส่วนหนึ่งขึ้นอยู่กับมูลค่าทองคำในขณะนั้นด้วย
ดิฉันต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่ได้ชี้แจงต่อสภาเมื่อคราวที่แล้ว
ทำให้ดิฉันได้ข้อมูลใบเสร็จความเสียหายของประเทศเพิ่มอีกหนึ่งรายการ
นอกจากนี้ค่ะยังมีมูลค่าความเสียหายที่ประเมินเป็นมูลค่าไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคมต่อพนักงานของบริษัทและครอบครัวประชาชนในพื้นที่
รวมถึงภาคธุรกิจเอกชนต่างๆในจังหวัดพิจิตรจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดใกล้เคียง
อีกหลายหมื่นชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้
ภาพลักษณ์ประเทศเสียหายกระทบต่อการลงทุนจากต่างประเทศ
และตอนนี้คนที่ก่อปัญหาใช้อำนาจป่าเถื่อนกับบริษัทเอกชนก็ยังอยู่ค่ะ
ดิฉันก็ไม่แปลกใจที่หลายประเทศจะทยอยย้ายฐานการผลิตไปประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆในอาเซียนแทน
ท่านประธานที่เคารพค่ะที่ที่ฉันได้นำเรียนไปคือความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่หากในอนาคตมีคำชี้ขาดออกมาว่าไทยแพ้คดี
ไทยต้องชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินไม่ต่ำกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ
หรือเกือบ สามหมื่น ล้านบาทไทย

แต่มีนักกฎหมายระหว่างประเทศหลายท่านค่ะได้ให้ความเห็นตรงกันค่ะว่า
ค่าเสียหายที่แท้จริงที่ไทยต้องจ่ายกรณีแพ้คดีอาจจะเฉียดสูงถึงแสนล้านบาท
เมื่อเทียบเคียงกับกรณีคดีเหมืองทองของประเทศเวเนซูเอล่า
ซึ่งผู้ชี้ขาดค่ะเป็นคนเดียวกันที่ตัดสินคดีเหมืองทองคาราให้กับประเทศไทย
ไป ห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ซึ่งบริษัทประกันภัยดังกล่าวค่ะสามารถมาไล่เบี้ย
เอาจากไทยในภายหลังได้ถ้าไทยแพ้คดีค่ะ
ท่านประธานที่เคารพสภาพประเทศตอนนี้ค่ะ
มีหนี้สาธารณะทะลุสิบล้านล้านบาทแล้ว
ปีหน้าเท่าหนี้ที่ซุกไว้ต่างๆรวมถึงการกู้ขาดดุลงบประมาณปี สองพันห้าร้อย
ถ้าเศรษฐกิจไม่โตตามที่รัฐบาลคาดการณ์ไว้
ถ้ามีภาระหนี้จากการแพ้คดีหมอนทองคาราที่อาจสูงถึงแสนล้านบาทอีกก้อน
สภาพประเทศกู้ทะลุเพดาน กู้ทะลุเพดานค่ะ
โง่ทะลุแผ่นดินแบบนี้
ถามว่าพลเอกประยุทธ์จะเอาเงินจากที่ไหนไปจ่ายค่ะ
ถ้าวันนี้พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นชี้แจงแล้วบอกว่าค่าใช้จ่ายทนาย

พลเอกประยุทธ์จะยืมเพื่อนมาชดใช้เหมือนที่ท่านประวิตรยืมนาฬิกาเพื่อนมา
ดิฉันก็จะหยุดอภิปรายตอนนี้เลยค่ะ
และหลังจากนี้จะไม่มีใครลุกขึ้นอภิปรายเรื่องเหมืองทองคลาอีก
แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดมันคือเงินภาษีของประชาชน
มันคือทรัพย์สินของประเทศ
มันคือเกียรติยศศักดิ์ศรีของคนไทย
เป็นผลประโยชน์ของประชาชนดิฉันจึงยังต้องอภิปรายทวงถามความจริงอยู่

หลังจากมีการสืบพยานพิจารณาคดีที่ประเทศสิงคโปร์แล้วเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์
กระทรวงอุตสาหกรรมมีหนังสือลับที่สุดด่วนที่สุด
ที่ อก ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดทับลลิงหนึ่งแปดสี่หกลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
เรื่องรายงานสถานการณ์ความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาข้อพิพาท
ถ้าจะไม่ค่อยดีค่ะเพราะที่ปรึกษากฎหมายตั้งข้อสังเกตว่า
แสดงว่าต้องมีการชดใช้ค่าเสียหายแน่นอนค่ะ
ซึ่งสรุปว่าค่าชดเชยที่ต้องจ่ายจะแบ่งเป็นสองกรณีคือ
กรณีบริษัทอัคราไม่ ไม่ดำเนินการต่ออีกเลย ไทยต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะ
กรณีที่สองค่ะกรณีบริษัทอัครายังดำเนินการต่อไทยก็ยังต้องจ่ายค่าชดเชยค่ะ
สรุปคือบริษัทอัคราจะทำเหมืองหรือไม่ทำเหมืองต่อไทยก็ต้องจ่ายค่าเสียหายทั้งสิ้น
นี่เท่ากับว่าบริษัทที่ปรึกษากฎหมายของฝ่ายไทยกำลังบอกพลเอกประยุทธ์ว่า
เตรียมเงินไว้นะเพราะว่าไทยกำลังจะแพ้คดี
โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพมหานครค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ฟ้องกำลังตัดสินใจจะฟ้องร้องจึงมาขอเจรจา
ต่อมาก็เพิ่มขึ้นเป็นอีกสองข้อรวมเป็นทั้งหมดสิบหกข้อ
ซึ่งข้อเสนอเหล่านี้ถูกปัดตกไปเพราะพลเอกประยุจันทร์โอชายืนยันว่าทำให้ไม่ได้
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระบุว่า
ขอร้องให้คณะอนุญาโตตุลาการชะลอคำชี้ขาดออกไป
เพื่อขยายเวลาสั้นให้ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาหาข้อยุติข้อพิพาทร่วมกัน
โดยระหว่างนี้ได้มีการเจรจาแลกเปลี่ยนกลับประเทศไทย

ท่านประธานที่ครบค่ะดิฉันไปดูแล้วหน้าตาข้อเรียกร้องของปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่จะมีการฟ้องร้องกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทั้งสองช่วงเวลาค่ะเป็นข้อเรียกร้องที่แทบจะเหมือนกัน
มีเพียงบางข้อที่ถูกยุบรวมลงทำให้ข้อเรียกร้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูน้อยลงกว่าเดิม
แต่ไส้ในของแต่ละข้อก็แฝงไว้ด้วยรายละเอียด
พลเอกประยุทธ์ตัดปัดตกไปแล้วยืนยันว่าทำให้ไม่ได้
แต่ตอนนั้นพลเอกประยุทธ์กลับปล่อยจนเวลาล่วงเลย
ปูยี่ปูยำจนประเทศไทยเสียหาย
ไปไม่เป็นจนค่อยมาเจรจากับเขาหลังรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะแพ้คดี

เพื่อให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ก่อนหน้านี้ไม่พร้อมใช้งาน

ซึ่งปรากฏว่าเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน
บริษัทอัคราได้รับอาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่ทองคำจำนวน สี่สิบสี่ แปลง
เนื้อที่ทั้งหมดกว่า สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบหก ไร่
ซึ่งเดิมบริษัทอัคราได้รับสัมประธานดำเนินการแค่ สามพัน กว่าไร่ค่ะ
แต่ตอนนี้ได้รับอนุญาตให้สำรวจแร่ทองคำบนเนื้อที่เกือบ สี่แสน ไร่ ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้เคยชี้แจงต่อสภาแห่งนี้ว่า โดยสถิติจากการสำรวจบนเนื้อที่ สี่แสน
พบทองคำและสามารถดำเนินการทำเหมืองได้จริงบนเนื้อที่ราว สองพัน กว่าไร่
แต่ก็อย่าลืมนะคะว่ายังมีคำขออาชญาบัตรพิเศษสำรวจแร่
ถ้าใช้มาตรฐานในการประเมินพื้นที่ทำเหมืองตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้ชี้แจงไว้
แสดงว่าในอนาคตบริษัทอัครามีแนวโน้มจะได้พื้นที่ที่ขุดเหมืองขุดแผ่นดินจริงๆค่ะที่มากกว่าเดิมรวมนับหมื่นไร่
มีเนื้อหาความยาวหกหน้ากระดาษค่ะ แต่เนื้อหาสาระสำคัญปรากฏอยู่ในหน้าที่สามค่ะ ซึ่งดิฉันจะขออนุญาตไม่ขึ้นสไลด์นะคะ
ระบุว่าได้ขอถอนการเคลมค่าเสียหายในข้อ สิบสาม และข้อ สิบสี่ หลังจากที่ประเทศไทยได้เปิดทางให้นำผงเงินผงทองคำมูลค่าประมาณ แปดจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐออกไปขายได้
อย่างไรก็ดี การที่ประเทศไทยได้อนุญาตให้บริษัทอัคราได้สิทธิการสำรวจแร่ทองคำบนเนื้อที่ทั้งหมด สี่สิบสี่ แปลง เนื้อที่กว่า สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบหก ไร่
ซึ่งจะทำให้เหมืองชาตรีที่ถูกปิดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สามารถกลับมาดำเนินการได้อีกครั้ง
ท่านประธานที่เคารพค่ะ เพราะเขาขี่คอรัฐบาลอยู่แบบนี้ไงคะต่อมารัฐบาลไทยก็เลยต้องอนุมัติประทานบัตรเหมืองแร่สี่แปลงเพิ่ม
เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้นปีที่ผ่านมานี้เองค่ะ เพื่อเปิดทางให้บริษัทอัครากลับมาเปิดเหมืองแร่ชาตรีที่ยุติการดำเนินการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้อีกครั้ง
ขณะนี้ทราบว่าบริษัทอัคราได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเข้าไปซ่อมบำรุงเครื่องจักรในเหมือง
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานี้เพื่อให้เหมืองพร้อมเปิดดำเนินการอีกครั้งทันปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า
โดยมีค่าใช้จ่ายราว ห้าร้อย ล้านบาทค่ะเป็นการกู้เงินจากธนาคารแห่งหนึ่ง
เข้ากู้ยืมเงินจำนวน ห้าร้อย ล้านบาทนี้หรือไม่ และสุดท้ายนี้ค่าใช้จ่ายก้อนนี้จะตกเป็นภาระของประเทศไทยหรือไม่
ซึ่งดิฉันไม่แปลกใจนะคะเพราะบางทีดิฉันลงพื้นที่ไปเจอชาวบ้าน
ท่านประธานที่เคารพค่ะอีเมลฉบับนี้ยังทำให้เกิดข้อสังเกตค่ะว่า
ถ้าการให้สิทธิ์สำรวจและการต่ออายุประธานบัตรทำเหมืองเหล่านี้
เป็นการให้ตามขั้นตอนปกติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แบบที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กล่าวอ้างมาตลอด
เขียนถึงอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
และเมื่อไทยดำเนินการข้อเรียกร้องได้แล้วค่ะ
ทำอะไรไปแล้วก็จะมีจดหมายไปแจ้งอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศทุกครั้งเช่นกัน
ก็เท่ากับเป็นการเอาทรัพย์สินทรัพย์สมบัติประเทศไปชดเชยค่าเสียหาย
ไม่ต้องจ่ายเป็นตัวเงินแลกกับการถอนฟ้อง
เพื่อทำให้พลเอกประยุทธ์ไม่ต้องชดใช้ความผิดในคดีนี้ใช่หรือไม่
การกระทำลักษณะนี้ค่ะเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญและกฎหมายในเรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์
เพราะพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้าผู้บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดเสียหาย
จึงเป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ทางตรงและทางอ้อม
จากการนำงบประมาณแผ่นดินของประเทศนี้ไปใช้ในการต่อสู้คดี
เพื่อให้พลเอกประยุทธ์หลุดพ้นจากความรับผิดทางกฎหมาย
จากการออกคำสั่งมาตรา เจ็ดสิบสองทับสองพันห้าร้อย
ถือเป็นการกระทำผิดต่อรัฐมนูลกฎหมายและมาตรฐานทางจริยธรรม
ทำให้ราชอาณาจักรไทยมีความเสียหายเช่นนี้
ที่ไทยกับออสเตรเลียได้ลงนามไว้
ค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ คนกรุงเทพค่ะมีผู้ว่าราชการที่วิ่งทุกวันค่ะ
ก็ไม่นึกว่าวันนี้คนไทยค่ะจะมีนายกรัฐมนตรีที่วิ่งทุกวันเหมือนกันค่ะ
แต่ไม่ได้วิ่งออกกำลังกายแบบท่านผู้ว่าราชการนะคะ
เป็นการวิ่งเพื่อล้มคดีวิ่งเพื่อเจรจาผลประโยชน์กับบริษัทเอกชนต่างชาติ
เวลาวิ่งก็วิ่งแบบมีรับลมคมในค่ะ
ไม่เปิดเผยตรงไปตรงมาคนไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นว่าไปคุยไปเจรจาอะไร
ท่านประธานที่เคารพค่ะ นอกจากข้อเรียกร้องที่ได้ดำเนินการไปแล้วค่ะ
ยังมีข้อเรียกร้องอีกหลายประการที่ไม่สามารถดำเนินการได้ภายใต้กรอบกฎหมายที่มีอยู่
แต่ถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะยอมดำเนินการให้
ก็จะกลายเป็นความเสียหายของประเทศอย่างร้ายแรงในอนาคต
ข้อเรียกร้องที่ฉันกล่าวถึงก็เช่นการขอให้ไทยแก้ไขปัญหาทางกฎหมายในท้องถิ่นที่ค้างอยู่ทั้งหมด ซึ่งเมื่อไปเทียบเคียงกับข้อเรียกร้องของบริษัท Kingsgate เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะพบว่าปัญหาทางกฎหมายที่ Kingsgate หมายถึง
ให้ปปชยุติการสืบสวนบริษัทอัคราสองคดี
ให้ยุติการดำเนินคดีแบบกลุ่มที่สารแพ่งต่อบริษัทอัครา
ให้ยุติคดีของปปงเรื่องการคิดค่าเสียหายต่อทรัพยากรธรรมชาติที่สูญเสียไปจากการทำเหมืองในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และ ห้า ให้ยุติคดีของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ซึ่งความผิดปกติของการดำเนินการฝั่งไทยที่สอดคล้องว่าอาจเป็นการประวิงเวลาไม่ให้คดีคืบหน้าเพราะ ดี เอส ไอ ได้แจ้งในที่ประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า
ดี เอส ไอ ได้มีหนังสือถึงกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่กระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อขอข้อมูลและหลักฐานต่างๆประกอบการทำคดีที่เกี่ยวกับเหมืองทองอัครา
แต่ปรากฏว่าจนถึงวันนี้ค่ะกพรก็ยังไม่ส่งข้อมูลใดๆให้กับ ดี เอส ไอ เลย
ท่านประธานที่เคารพการที่เขาต่อรองถึงขั้นว่า จะให้เคลียร์คดีของ ดี เอส ไอ หรือคดีต่างๆมันไม่ใช่ ข้อต่อรองปกติค่ะ
โดยหลักสากลทั่วไปจะไม่มีการต่อรองแบบนี้ โดยเฉพาะในประเทศที่เป็นประชาธิปไตย มีหลักนิติรัฐ นิติธรรม
เขาจะไม่กล้าไปพูดว่าให้ล้มคดีให้ค่ะ
แต่นี่เขากล้าต่อรองแบบนี้เพราะเขาเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ล้มคดีได้หมด
ซึ่งข้อต่อรองแบบนี้ของต่างประเทศไม่ปิดลับค่ะ
เท่ากับเป็นการลากพลเอกประยุทธ์ไปประจานให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเผด็จการ
เขาก็เลยย้อนคืนว่าให้พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจของตนล้มคดีให้เขาค่ะ

เพราะประเทศที่ถูกต่อรองให้ผู้นำล้มคดีมีแต่ประเทศที่เป็นผลิตการเท่านั้น
ท่านประธานที่เคารพค่ะ หากไทยยอมทำตามข้อเรียกร้องของ Kingsgate ในประเด็นนี้ เท่ากับเป็นการทำลายหลัก
นิติรัฐนิติธรรมของประเทศอย่างย่อยยับ
และที่สำคัญหากจะยอมให้การช่วยเหลือบริษัทเอกชนต่างชาติ

รัฐบาลก็ต้องอย่าลืมว่าวันนี้เรามี
นักเรียนนิสิตนักศึกษาพี่น้องประชาชน
ที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
เกิดนักโทษทางความคิดมากมาย

กับพี่น้องประชาชนและคนหนุ่มสาว

สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน
เพราะว่าสิทธิ์การส่งเสริม ทางภาษีนี้นะคะ
ได้มีการประชุมแล้วว่าทำให้ไม่ได้ค่ะ

ยังมีข้อเรียกร้องอีกหลายประการที่

ยังมีข้อเรียกร้องอย่างเช่นว่าขอให้สนับสนุนการนำบริษัทอัครา
จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทย
หรือการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่เมืองเหมืองทองคำชาตรี
ฉันก็เลยสงสัยค่ะว่า ถ้า พลเอกประยุทธ์ กล่าวอ้างว่า
เจรจาเหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการประนีประนอมยอมความ

ท่านประธานที่เคารพพลเอกประยุทธ์บอกทุกครั้งว่า
เวลาที่เข้ามาในตำแหน่งนี้เข้ามาเพื่อเสียสละ
ที่อยู่เนี่ยก็อยู่เพราะเพื่อทำเพื่อประเทศชาติไม่ได้ทำเพื่อตัวเองเลย
ทุกอย่างเพื่อชาติบ้านเมือง รักชาติมากกว่าใครค่ะ
แต่ช่วยอธิบายหน่อยว่าที่ไปพยายามเจรจา
เสนอผลประโยชน์ต่างให้เขาเป็นการกระทำเพื่อชาติอย่างไร
ประเทศนี้ได้ประโยชน์อะไรจากการไปเจรจาครั้งนี้ค่ะ
คนรักชาติอย่างพลเอกประยุทธ์
คำพูดกับการกระทำขัดกันมากค่ะ
เราเพิ่งเคยเห็นคนรักชาติที่ไปประชุมระดับนานาชาติ

คนรักชาติที่บอกว่าทำเพื่อชาติแต่เอาผลประโยชน์ของชาติ
เสนอให้กับเอกชนต่างชาติ
เพื่อให้ตัวเองรอดจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ท่านประธานที่เคารพปัญหาคือเดิมเหมืองทองคารา
ทำธุรกิจบนพื้นที่ไม่กี่พันไร่ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าความลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์
ตัดสินใจใช้มสิบสี่นี้ทำให้เกิดข้อเรียกร้องมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นสิบหกข้อหรือสิบเอ็ดข้อก็ตาม
เป็นความเสียหายของประเทศที่ลุกลามบานปลาย
เพราะไม่ได้มีการระงับยับยั้งอย่างทันท่วงที
คำแนะนำทักท้วงของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะสำนักงานอายการสูงสุด
ทำให้ตอนนี้ทุกตารางพื้นที่ของประเทศไทย
เพราะเขาจะชี้อะไรต่อรองอะไรเขาได้เกือบทั้งหมด
ไปไกลถึงขนาดที่ว่าขอต่อรองให้ล้มคดี
อยู่ในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไปแล้ว
ท่านประธานที่ครบค่ะตามเอกสารหลักฐานที่ฉันได้พิปรายมาทั้งหมด
รวมถึงข้อมูลล่าสุดของทีมที่ปรึกษากฎหมายฝ่ายไทย

คดีเหมืองทองคาราประเทศไทยแพ้คดีอย่างแน่นอนค่ะ
และดิฉันได้ตั้งคำถามถึงความรับผิดชอบต่อความเสียหายนี้หลายครั้ง
แต่พลเอกประยุทธ์ไม่เคยตอบคำถามดิฉันแม้แต่ครั้งเดียว
ดิฉันจึงมาทวงถามคำตอบจากชายชาติทหารอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอีกครั้งว่า
สรุปแล้ว ถ้าไทยแพ้คดี พลเอกประยุทธ์เตรียมการรับมือไว้อย่างไร
พื่อไม่ต้องจ่ายคดีเป็นตัวเงิน
และตัวพลเอกประยุทธ์เองจะรับผิดชอบต่อเรื่องนี้อย่างไร
ช่วยตอบมาให้ชัดหน่อยค่ะ
ถ้าหลังการอภิปรายจบค่ะ
พลเอกประยุทธ์ลุกขึ้นมาตอบโต้อีกว่าท่านไม่ได้ทำผิด
เพราะได้ทำไปเพื่อแก้ปัญหาที่รัฐบาลผ่านมาทำเอาไว้
และการใช้มาตรา สี่สิบสี่ สามารถแก้ปัญหาสุขภาพและสิ่งแวดล้อมได้จริง
ดิฉันขอท้าให้ท่านไปแถลงข่าววันพรุ่งนี้เลยค่ะว่า
การใช้มาตรา สี่สิบสี่ ปิดเหมืองทองคำเป็นผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ถ้าวันนี้ดิฉันถามถึงการชดใช้ค่า

อย่าตอบว่าชดใช้หนี้จำนำข้าวเหมือนคราวที่แล้วอีกนะคะ
ถามอะไรรัฐบาลนี้ก็มักจะอ้างแต่จำนำข้าวค่ะ
ดิฉันเริ่มสงสัยว่าถ้าประเทศนี้ไม่มีรัฐบาลที่แล้ว

คนที่เสียหายที่สุดน่าจะเป็นผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เพราะไม่มีอะไรใช้ในการอ้างตอบคำถามสภาค่ะ
ดังนั้นดิฉันไม่อยากฟังคำตอบแบบนี้
ประชาชนทั้งประเทศไม่อยากฟังท่านตอบแบบนี้
วันนี้เราอยากฟังความจริงว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะรอดพ้นจากสถานการณ์

เป็นลูกไก่ในกำมือของบริษัทต่างชาติแบบนี้สักทีค่ะ
ดังนั้นเหมืองทองคาราไม่ใช่เรื่องเก่านะคะแต่เป็นเรื่องเดิมที่ไม่มีการแก้ปัญหา
ความเสียหายยังมากขึ้นเพิ่มขึ้นตลอดเวลาไม่มีที่สิ้นสุด
พลเอกประยุทธ์ค่ะไม่ต้องมาท้าให้ท่านอดีตนายกคนเก่งกลับประเทศมาให้ได้
ดิฉันจะบอกพลเอกประยุทธ์ตรงนี้ค่ะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอดแปดปี
ที่ประยุทธ์ได้ปู้ยี่ปู้ยำประเทศเอาไว้ ตอนนี้จะเอาใครกลับมาสักคนค่ะ
ก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาเพราะท่านทำไว้เสียหายมาก
แต่ถ้าวันนี้สภาผู้แทนราษฎรได้ช่วยกันโหวตเอาพลเอกประยุทธ์ออกไป
ประเทศนี้จะเริ่มดีขึ้นทันทีค่ะ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันสันนิษฐานว่าพลเอกประยุทธ์อยู่มาแปดปี
แต่ยังขออยู่ต่ออีกสี่ปีและจะขออยู่ต่อเรื่อย
เพราะต้องการชำระสะสางปกปิด
หรือทำให้เพื่อเรื่องเหมืองทองอัคราได้สมประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่ง
เพื่อให้ตนเองพ้นจากความผิดใช่หรือไม่ ซึ่งดิฉันเรียนว่าไม่มี
วันที่พลเอกประยุทธ์จะพ้นจากความผิดเพราะความผิดสำเร็จแล้วค่ะ และอย่าคิดว่ามาตรา สี่สิบสี่ จะคุ้มครองท่าน
เพราะในคำสั่งยังบอกว่าการใช้มาตรา สี่สิบสี่ นั้นต้องสุจริต
ฉันมั่นใจว่าหากกฎหมายเป็นกฎหมายบ้านเมืองมีขื่อมีแปร
ด้วยพยานหลักฐานที่ที่ฉันมีดิฉันเชื่อว่าในอนาคตค่ะ
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีการออกคำสั่งที่ เจ็ดสิบสองทับสองพันห้า
ตามมาตรา สี่สิบสี่ ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และเชื่อว่าด้วยพยานหลักฐานที่ที่ฉันจะยื่นต่อปปช.
เพื่อฟ้องเอาผิดจากพลเอกประยุทธ์หลังจบการอภิปรายในวันนี้
จะสามารถทำให้พลเอกประยุทธ์ย้ายจากบ้านหลวงที่อยู่ในค่ายทหาร
ไปอยู่บ้านหลวงหลังใหม่ไฟฟรีน้ำฟรีข้าวฟรี
ที่เรียกว่าเรือนจำได้ค่ะ
ในส่วนของคณะรัฐมนตรีค่ะในฐานะที่
มีหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินตามหลักความรับผิดชอบร่วมกัน
ตามรัฐมนูลมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง
คณะรัฐมนตรีได้รับฟังรับทราบถึงประเด็นปัญหาของคดีเหมืองทองคารา
และผลกระทบที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดระยะเวลาสามปี
ดิฉันและพักเพื่อไทยค่ะได้อภิปรายในเรื่องนี้มาตลอด
และหากวันนี้เมื่อคณะรัฐมนตรีได้ทราบถึงความผิด
ของพลเอกประยุทธ์ที่กระทำความผิดและสร้างความเสียหายกับประเทศไทย
แล้วยังตัดสินใจจะลงมติไว้วางใจพลเอกประยุทธ์อยู่
ยังยอมจะเป็นนั่งร้านให้กับพลเอกประยุทธ์
ได้อยู่ต่อเพื่อทำความเสียหายให้กับประเทศนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ดิฉันจะถือว่าคณะรัฐมนตรีทุกท่าน
เป็นผู้สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์กระทำความผิด
ถ้าอาทิตย์หน้าค่ะพลเอกประยุทธ์ยังนั่งหัวโต๊ะการประชุมคณะรัฐมนตรี
ดิฉันจะยื่นฟ้องดำเนินคดีกับทั้งพลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรีทั้งหมดค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะ ดิฉันขอฝากท่านประธานค่ะไปยังพลเอกประยุทธ์ว่า
ถ้าท้ายที่สุดค่ะ พลเอกประยุทธ์รอดจากการลงมติไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ได้
แต่จะไม่มีวันรอดพ้นจากการกระทำที่ทรยศชาติครั้งนี้ได้ค่ะ
พักการเมืองไหนที่จะค้ำยันบุคคลนี้อยู่
ขอให้ได้รู้ว่า พวกท่านเข้าข่ายเป็นผู้ร่วมขบวนการ
เอาเงินของประชาชนไปและทรัพย์สมบัติของประเทศชาติไปใช้
เพื่อประโยชน์ส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์ประยุทธ์ผู้ทรยศต่อชาติคนนี้
รออีกไม่นานค่ะความจริงจะไล่ล่าพวกท่าน
และอีกไม่นานเกินรอค่ะประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินชีวิตทางการเมืองของพวกท่าน
และนำความยุติธรรมมาให้ประเทศนี้ในที่สุด
ดังนั้นดิฉันไม่อาจไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ